สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ สัญจรทั่วอาทิตย์
วันนี้มาเจอกันเร็วหน่อย ใช่ค่ะบ่ายโมงตรงนะคะ
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนหญิงนะครับ
ในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียจะได้ลุ้นทีมชาติไทยกันนี่แหละ
ก็อดใจรอลุ้นกันต่อไปยาวเลยละกัน
เปิดไทยรัฐทีวีแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะคะ
หรือว่าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเราก็อย่าลืม

ดูจากที่ไหนทำอะไรอยู่
ดูจากประเทศไหนนอกโลกดาวอังคาร
เดี๋ยวดูจากนอกโลกเลยเหรอ เออมีไหม

เราอเวนเจอร์อาจจะดูอยู่ ก็ได้ เอาก็ว่ากันไป
ส่งมาหน่อยแล้วกันนะครับว่าดูอยู่จังหวัดอะไรทักทายเราหน่อย
ไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์คอมมงคอมเมนต์หลายคนก็ส่งคอมเมนต์
มาน่าสนใจมากแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองมาพร้อมกับเสื้อตลอดข่าวที่ได้รับไป
น่ารักมากเลยเห็นไหมว่าเรามีกิจกรรมดีมาฝากแฟนอย่างแน่นอนนะคะ
ใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีมาฝากกันใหม่
ก็ดูกันต่อไปยาวเพราะว่าเรามาด้วยใจ

วันนี้มาไวมาเร็วแล้วก็มีเรื่องราวดีมานำเสนอด้วย
เรื่องแรกไปดูอะไรที่มันแบบเอาใจวัยเก่ากันหน่อย
เก่านิดนึงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงแล้วเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะ
ยิ่งอายุเยอะยิ่งเก่ายิ่งแก่ประสบการณ์

เราจะพาคุณผู้ชมไปดูคุณปู่วัยหกสิบสี่ปี
ยังคงแข็งแรงมากเพราะว่ายังคงรับจ้างอยู่
ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว
คือแบบคุณปู่ชิลมากเนี่ย

งานที่ทำก็คือรับรีดผ้า
โอ้โหเก๋าจริง
แล้วเตารีดของลุงนี่ระดับ

คือเตารีดน่าจะเก่ากว่าอายุคุณลุง
ไม่มีสายเขาใช้ยังไงครับระบบไวไฟเหรอครับ
มันเป็นเตารีดแบบโบราณคุณเห็นไหม
ต้องใช้ความร้อนจากถ่านจากเตาถ่าน

อำเภอพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
ไปเจอกับคุณปู่นบทรงอยู่ค่ะ
คือถอดเสื้อรีดผ้าเนี่ยคุณผู้ชม
คุณปู่เขาไม่ได้ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ

มันร้อนเพราะว่าคุณปู่เขาใช้เตารีดโบราณ

เอาเตารีดไปวางไว้บนถ่านร้อน
ที่ไฟกำลังร้อนฉ่าเลยนะคะ

แล้วก็สักพักหนึ่งพอความร้อนมันลดลง

จะพรมน้ำนิดนึง แกจะมีเตารีดทั้งหมดสองอัน
คืออันที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะรีดไป
ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะอังความร้อนเอาไว้แบบนี้นะคะ

คุณปู่เล่าให้ฟังบอกว่าในอดีตตัวเองเป็นทหารเกณฑ์

รีดผ้าให้นายทหารมาก่อน

พอปลดประจำการมานะคะ
ก็เลยไปซื้อเตาลีดเหล็กโบราณแบบนี้มา

ต่อมามีภรรยามีลูกด้วยกันห้าคนแล้ว
ปัจจุบันลูกเรียนจบแล้ว

จนลูกเกษียณหมดแล้วด้วย

ราคาที่รีดเนี่ยไม่แพงเลย

ส่วนถ้าเป็นชุดขาวชุดข้าราชการเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองคุณปู่บอกว่าที่ยังทำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่ารักในอาชีพเตา
แบบนี้นะมันไม่เคยเสียมันไม่เปลืองค่าไฟและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการออกกำลังกายไปในตัวไงคุณ ไม่มีเสียดิฉันว่าถ้าสนิมไม่ขึ้นก็ไม่น่าจะเสียแต่ว่าคือคุณปู่เขาถนัดแบบนี้ ไม่น่าจะเสียนะแบบนี้
ก็เลยเลือกที่จะใช้เตารีดแบบนี้แทนกัน

เพราะว่าแบบนี้ไม่ใช่ใครก็รีดได้เรียบนะ
แล้วมันก็รีดยากนะแต่ถ้าเรียบแล้วเนี่ยคือเรียบจริง

ไม่ค่อยเห็นกันบ่อยนะกับเตารีดแบบนี้

แล้วก็ยังออกกำลังกายไงคุณปู่ก็เลยแข็งแรงแบบนี้

ตลอดข่าวของเราเนี่ยส่วนใหญ่นำเสนออะไรที่มันใหญ่กันมาเยอะ
ผลไม้ลูกเบอร์เริ่มเทิมอาหารชามยักษ์
หรือว่าโอ่งเบอร์เริ่มเทิมแล้วก็เคย

เคยนำเสนอมาแล้วคุณชนะยักษ์ก็เคยนำเสนอ
พวกนี้ผมไม่ยักษ์แล้วผมลดลงมานิดนึงแล้ว
แต่ว่าที่จะนำเสนอต่อไปนี้ดูอะไรที่มันยาวบ้างดีกว่า

เออยาวยืดยาวใหญ่เลย

นี่ไงคุณเคยเห็นอะไรที่มันยาวขนาดนี้ไหมล่ะ

กลองยาวที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ

มันคือกลองยาวอย่างนี้

อยู่ที่หมู่บ้านเอกราชตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านทำกลองที่บ่งบอกถึงถิ่นฐานแหล่งกำเนิดในการทำกลองที่มีชื่อเสียง
การผลิตกลองนานาชาติแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะ

นี่คือบริเวณหน้าบ้านของกำนันหงฟ้าหยดย้อยลอยหลังสิง

ชื่อเขาแค่หงฟ้าหยดย้อย
ก็จะเห็นกลองยาวที่ยาวที่สุดในโลกนี่แหละครับ
ขนาดหน้ากลองนะครับกว้าง๓๖นิ้วยาว๗๖เมตร
ทำจากไม้จามจุรีครับต่อกันหกท่อน
ก็กลองใบนี้เนี่ยกำนันหงฟ้าเขาสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ใช้เวลาสร้างก็ปีเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ
หากลบกลบกับปีปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ปีนะ
อืมเก่าแก่ด้วยยาวด้วย
ปัจจุบันนะครับที่หมู่บ้านเอกราชก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งทำกลองใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ชาวบ้านเนี่ยผลิตกลองนานาชาติมาจำหน่ายทั้งหมู่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นกลองยาวกลองตะโพนกลองทัดกลองโทนกลองรำมนากลองรำวงกลองเพลและกลองจิ๋ว กลอง้ จิ๋วที่เอาไว้เป็นแบบของฝาก อ่า โอ ของชำร่วยของ ที่ระลึก
ถูกต้องนะครับแต่ที่ทำกันอย่างขึ้นชื่อเป็นที่รู้จักกันดีก็คือกลองยาวที่วางเรียงรายอยู่นี่เลยแหละครับ
ก็ตีได้จริงใช้งานได้จริง คุณภาพดีมาก
เพราะว่าส่งออกไปขายทั่วโลกนะมีทวีปอะไรบ้างแอฟริกาก็ไปยุโรปก็ไปอเมริกาก็มี
แล้วที่สำคัญล่าสุดนี้ญี่ปุ่นเขาก็ชอบ อ๋อญี่ปุ่นเขามีกองไทโกะอะไรไง อ่า
แบบนี้ มันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหมคุณภาพคุณภาพของกลองที่นี่นั้นได้รับการยอมรับจากทั่วโลกไง
ค่ะถูกต้องโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งในการผลิตกลองที่ขึ้นชื่อเลยนะ
เพราะว่าส่งขายไปถึงเมืองนอกเมืองนอกนี่มีการแบบแกะสลักลายด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา
เห็นไหมคุณฝีมือคนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก
ถูกต้องเลยล่ะครับเอาล่ะคุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกันเยอะจริงจากหลายพื้นที่นะครับ
ทักทายเรามาหน่อยแล้วกันหรือไม่ก็บอกหน่อยนะว่าสภาพอากาศเป็นยังไง
เมื่อกี้มีแล้วขอนแก่นร้อนมากคุณผู้ชมส่งมาแล้วก็มีน้องมีมี่นะบอกว่าหนูดูอยู่จากลาวค่ะ
จากประเทศลาวเลยเหรอครับว่าแฟนรายการเราน่ารักขนาดไหน
สบายดีบ่สบายดีสบายดีแปลว่าสวัสดี
เอาล่ะก็ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปติดตามในแฟนเพจกันด้วย
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่านะครับช่วงหน้าพลาดไม่ได้
เดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อย อิ่มอร่อย ทั้งอิ่มพุงอิ่มตาอิ่มใจอิ่มไปซะทุกอย่าง
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใบ้ให้นิดนึงแล้วกันว่าอาหารชนิดนี้ต้องกินในหม้อ
กินในหม้อเหรออะไรดีละเนี่ย อ้าวเดี๋ยวติดตามกัน
ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพาไปดูไอเดียเจ๋งของพ่อค้าอีกหนึ่งคน
อันนี้ให้ทายว่าเป็นรถขายอะไร มองอย่างนี้ก็ไม่มีใครทายถูก

ขายอะไรคนเยอะขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาบอกในช่วงหน้าสักครู่ค่ะ